เหลือเกินว่าข่าวนี้ทำหลายท่านต้องมีน้ำตา

ผมเองโอ้อ่านแล้วดูแล้วก็น้ำตาซึมเหมือนกัน

แต่สิ่งที่เท่ากันคือความรักที่พ่อแม่มีให้กับลูก
คือคุณพ่อคนหนึ่งเขาพาลูกตัวเล็กไปฉลองวันเกิด
ลูกอยากกินชาบูมาก ไม่มีตังค์
ทำยังไงดีพ่อก็ไม่มีตังค์ลูกความสูงก็เกินคือต้องจ่ายเงิน

ลูกนั่งกินในร้านนะเดี๋ยวพ่อไปนั่งรอนอกร้าน

ฟังแค่นี้พนักงานน้ำตาไหล
คุณผู้ชมภาพวงจรปิดในร้านเห็นพนักงานน้ำตาไหล

กินฟรีแล้วมีการทำเซอร์ไพรส์เอาเค้กวันเกิดมามอบให้ด้วยไปดูภาพเลยครับ ค่ะ คือกล้องวงจรปิดในร้าน เห็นไหมพนักงานถือเค้กไปให้ นี่ฮะร้านนี้คืออ๋อน่ารักจัง
มีการโพสต์คลิปเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ในร้านไม่ได้มีคนนอกจากสองพ่อลูก

แต่ว่ามันอบอวนไปด้วยความรักความอบอุ่นที่พ่อมอบให้ลูก
แล้วก็ทางร้านมอบให้กับพ่อลูกคู่นี้นะครับ

สองพ่อลูกเนี่ยชวนกันมากินชาบูที่ร้าน
แต่อย่างที่ผมบอกว่าพ่อไม่มีเงิน
ลูกเองความสูงก็เกินราคาเด็ก

หมายความว่าถ้าเกิดเขากินเขาต้องจ่ายราคาผู้ใหญ่สองคน

พ่อก็บอกว่างั้นลูกนั่งกินไปแล้วกันนะ
เดี๋ยวพ่อจะออกไปนั่งรอหน้าร้าน

สุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมยอมอะไรรู้ไหม
งั้นไม่เป็นไรพ่อหนูไม่กินก็ได้
เพราะว่าถ้าเกิดพ่อไม่ได้กินหนูก็หนูก็ไม่กินก็ได้
แล้วก็พากันจูงมือเดินคอตกกันออกไปนอกร้าน

คือพ่อบอกกับลูกว่าเอางี้ละกันนะ
งั้นเดี๋ยวเราไปฉลองวันเกิดกันข้างนอกแล้วกันเนอะ

พนักงานได้ยินทุกอย่างเพราะว่าในร้านมีลูกค้าแค่พ่อกับลูกคู่นี้เท่านั้น
ได้ยินหมดแล้วก็รีบเดินไปบอกเจ้าของร้าน
เจ้าของร้านรีบไม่เป็นไรพี่
ให้ลูกน้องไปคุณพ่อพาลูกไปนั่งกินเลย
เดินกลับมาคุณพ่อพาลูกไปนั่งกินเลยไม่เป็นไร
ทุกคนในร้านคือเขาเห็นเขาได้ยินทุกอย่าง
คือความรักความเอาใจใส่ของพ่อคือ
พอนั่งกินกันอยู่นะเขาคอยกอดลูกนะ
เป่าอาหารให้ลูกคอยป้อนให้ลูกตลอดเวลาคุณผู้ชม
นะเป็นสิ่งที่พ่อทำให้กับลูกเนี่ยน่ารักมาก
พนักงานก็เลยอะ เจ้าของร้านให้พนักงานไปซื้อเค้ก
มาเซอร์ไพรส์มาเป่าอวยพรวันเกิดคือวิ่งไปเซเว่นเลยนะ
หันมาแล้วก็แบบเห็นเค้กคือ
พ่อร้องไห้เลยอะคือพนักงานทุกคนก็ร้องไห้เนี่ย

มันซึ้งเราอ่านข่าวผมก็น้ำตาลื้นขึ้น
มันซึ้งจริงมันเป็นเรื่องราวที่อาจจะเล็กน้อยแต่มันยิ่งใหญ่มากเลยนะนะฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เป็นงานวันเกิดที่คนน้อยที่สุดแต่ว่าอารมณ์มันโอ้ยมันอธิบาย ตื้นตันมากนะ
ตื้นตันพนักงานยังร้องอะคุณดูสิ ใช่
เราเองก็กั้นน้ำตาไม่อยู่เหมือนกัน
คุณพ่อบอกว่าถ้าแม่ของน้องอยู่คงจะดีกว่านี้เนอะ
แล้วก็ขอบคุณพนักงานน้องชื่อน้องเบลล่าครับ
ขอบคุณทุกคนทางร้านก็บอกคุณพ่อนะคุณพ่อ
ถ้าถึงวันเกิดคุณพ่อคุณพ่อพาลูกมาอีกนะ นะครับ

ภาพในวงจรปิดเราจะเห็นหน้าไม่ชัด
แต่ว่าคุณผู้ชมน่าจะรับรู้ถึงบรรยากาศความอบอุ่นที่มันเกิดขึ้นในร้านนะฮะ
คุณพ่อมีรอยยิ้มแล้วคุณลูกน้องเบลล่าเราในกล้องไม่ได้เห็นเนอะ
แต่ผมเชื่อว่าน้องเบลล่าน่าจะมีความสุขมาก

หลังจากที่เขาออกจากร้านไป
ก็เป็นสิ่งที่พ่อกับลูกเขาทำคือ

กอดลูกสาวกันอยู่แบบนี้น้องนี่น้องเบลล่าเห็นหน้าแล้วเนอะ
ฉลองวันเกิดแล้วมีวันเกิดมีเค้กมีทุกอย่างแล้ว
พ่อเองก็มีความสุขทำฝันให้กับลูกเป็นจริงคือ
พาลูกไปฉลองวันเกิดด้วยการกินชาบูลูกอยากกิน
เห็นภาพนี้แล้วก็น้ำตาไหล
ใช่ค่ะ เราเองสามคนกั้นน้ำตา
เป็นเหตุการณ์ที่ใจฟูมากนะคะ
เห็นไหมคนเราเกิดมาไม่เท่ากันคือฐานะไม่ได้เท่ากัน
แต่ว่าความรักที่พ่อลูกเขามีให้กันมันยิ่งใหญ่มาก
ขอบคุณเจ้าของร้านจริงที่ทำเรื่องประทับใจแบบนี้ให้กับทั้งสองท่าน
มีความสุขมากสุขสรรค์วันเกิดน้องเบลล่าย้อนหลังด้วย

เรื่องนี้ไม่ใช่คลิปที่ในร้านพยายามไปปั้นแต่งและถ่ายขึ้นมา
เขาเอาคลิปจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดเลยนะ
อิ่มใจอิ่มใจครับค่ะ